กลุ่มแชร์แป๊ตีระดมเงินได้ห้าแสนบาทนำมาทำถุงยางชีพจำนวน สองพัน ชุด
ให้กับชาวบ้านที่ตลาดเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ด้วยนะคะ
นี่ก็กลับบ้านเกิดไปก็ได้มาแจกของให้กับพี่น้องประชาชน
แต่นิดนึงนะพี่เมฆต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยก่อนนะ